ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกดน่าเห็นใจครอบครัวนี้

ตกไปข้างคันนาฮะโอ้โหคุณผู้ชมครับ

แหละครับชาวบ้านต้องเอารถ ไถน่ะเอารถไถ มาลากโตโยต้ายาริสคันนี้ที่ประสบอุบัติเหตุ ตก ข้าง นาฮะ ขึ้นมาบนถนนได้สำเร็จหลังจากพลิกคว่ำตกไปอยู่ในร่องน้ำข้างทางความสูงกว่าสิบเมตรนะ นะฮะ บนถนนสายห้วยทับทันอุทุมพรพิสัย ถอยออกมาถอย ออกมาลวดสลิง อันตราย เอาอันนี้แล้ว คุณ ก็สิลากไป ฝนก็ตก อีกแล้ววิ
สภาพรถนี่มีโครนครับเปียกแฉะไปหมดนี่ฮะเรามาดูตอนกลางวันนั่นน่ะโอ้โหดูรถดิ
พังหมดเลย เลอะหมดเลยบุบแตกเสียหายหมดครับ
คนในรถมีพ่อแม่ลูกนะฮะครอบครัวเดียวกันสี่คนด้วยกันมีเด็กเล็กอายุสามขวบอยู่ด้วย
ทั้งหมดปลอดภัยครับได้รับบาดเจ็บก็ไม่มาก นางสาววันธนีสกุลเจริญกิจธาราอายุสามสิบปี
เล่าบอกว่าก็ขับมาเรื่อยนะพี่ขับมาเรื่อยพอมาถึงที่เกิดเหตุ
เห็นป้ายแหละเห็นป้ายแต่มันมืดแฟนก็หักหลบหักหลบปั๊บเสียหลักรถหมุนคุมไม่ได้
พอรถหมุนไปเจอเสาไฟฟ้าคุณผู้ชมครับแฟนก็หักหลบอีก
คราวนี้ตีรังกาหลายตลบเลยฮะ จังหวะที่รถเสียหลักหมุนสามีบอกเธอเธอกอดลูกแน่นๆนะ
พี่บังคับรถไม่อยู่แล้วเธอก็กอดลูกไว้แน่นเลยฮะโอ้โหทุกคนติดอยู่ในรถครับ
พอเหตุการณ์เริ่มสงบถามกันเฮ้ยเป็นยังไงกันบ้างเป็นยังไงกันบ้าง
แล้วรีบมุดออกมา พวกเขาเชื่อว่าบารมีของพระเครื่องที่ติดตัวและติดรถอยู่ตลอดนะครับ
คือพระเครื่องหลวงพ่อทุดงงิ้วดำของวัดศิลาอาสนาราม
ส่วนค่าซ่อมรถเธอบอกไม่มีหรอกเดี๋ยวจะหาทนายอาสาฟ้องให้หน่อยนะครับ
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะติดต่อที่ไหนรถพังหมดครับ
แล้วรถคันนี้ก็ใช้ทำมาหากินขายผลไม้ด้วยครับ
พี่บังคับรถไม่อยู่แล้ว เราก็กอดลูกแน่นเลยแล้วก็
แรกเขาไม่กล้าจอดนะเขาแบบมันเกิดเหตุบ่อยเขาก็กลัวอย่างนี้ค่ะ

ตั้งแต่ต้นคอมาคือหันหันไม่ได้อะเจ็บ
แต่ว่าหมอเอ็กซเรย์อะไรให้หมดแล้วก็บอกว่าปลอดภัยดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงกลับบ้านได้ แบบนี้ก็มาถี่ๆเลยนะคุณณัฐพงษ์เมื่อวานก็ที่นครปฐมทำทางแล้วป้ายบอกทางกระชั้นชิดก็เลยทำให้เกิด